เรื่องของการชุมนุมที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
ชาวบ้านย่านดินแดงนะครับ
คราวนี้ไม่ใช่ควันหลงเป็นควันแก๊สน้ำตาหลง
วันเสาร์วันเสาร์ เออนะฮะ คือเข้าไปที่บ้านเรือนของพวกเขาเนี่ย
จากปฏิบัติการของตำรวจในการจะสลายการชุมนุมนะครับ

สำรวจความเสียหายที่สามเหลี่ยมดินแดงครับ
จุดที่มีการชุมนุมแล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมกัน
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา

แท่งแบรีเออร์กับป้ายจราจรเนี่ยพังยับนะครับ
แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชุมนุมนะนี่นี่ฮะ
คือนางลันจวนแซ่ลีเป็นแม่ค้าขายผัก
เธอเล่าบอกว่าประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งอะนะ

แก๊สน้ำตามาจากไหนไม่รู้มาตกใกล้ร้าน
แสบตาไปหมดแสบผิวไปหมดนะฮะ
จนต้องไปซื้อน้ำเปล่าน้ำเกลือโซดาอะไรพวกนี้
ที่เขาบอกถ้าล้างแล้วไม่แสบแกซื้อหมดเลยนะครับ
ระหว่างนั้นเห็นผู้ชุมนุมกว่าสิบคนนะครับ
หนีแก๊สน้ำตามาเหมือนกันก็สงสาร
เอาน้ำเปล่าโซดาอะไรที่ซื้อมาเนี่ยให้ไปนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังเห็นภาพที่น่าสงสารคือ
พ่อเนี่ยพ่อคนหนึ่งพาลูกน้อยอายุสามขวบ
ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านแต่ถูกควันจากแก๊สน้ำตาเนี่ย
จนเด็กร้องไห้ด้วยอาการแสบตาแล้วฮะ
แต่ที่ป้าลันจวนครับแค้นใจที่สุดก็คือ

พอมาถึงแยกดินแดงลูกชายถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ยิงกระสุนยางใส่กลางหลัง

ก็งงว่าทำไมถึงยิงใส่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้มาร่วมชุมนุมด้วยแบบนี้นะครับ
ขณะที่นางสาวจิดาภานันทรังศรีนะครับ
เป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่
บริเวณใกล้เคียงกันครับสามเหลี่ยมดินแดงบอกว่า
เจ้าหน้าที่ที่ยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง

ทำให้เธอนะกับคนในบ้านอีกห้าคน
ต้องหนีเอาชีวิตรอดขึ้นชั้นสองครับ

พยายามนะครับปิดประตูชั้นสอง
ป้องกันไม่ให้ควันแก๊สน้ำตาเนี่ยมันลอยเข้าบ้าน
ก็จนแสบหน้าแสบตากันไปหมดแล้วครับ
คือแม้ว่าบ้านกับทรัพย์สินจะไม่ได้รับความเสียหาย
แต่ที่บาดเจ็บนะฮะแล้วก็เดือดร้อน

บ้านที่อยู่ข้างเนี่ยได้รับผลกระทบไปหมดนะครับ
เนี่ยครับ มันลอยเข้าไปนะฮะเธอได้ตกใจมาก นี่ค่ะ
แล้วบอกว่าการยิงแก๊สน้ำตากับกระสุนยาง
ทำให้ผู้ชุมนุมบาดเจ็บแล้วก็ชาวบ้านเดือดร้อน
ควรจะประกาศให้ทราบล่วงหน้านะครับ
ก็มีบางตอนประกาศแหละไอ้นั่นก็ได้ยิน
แต่มันอาจจะมีบางตอนแหละที่ไม่ได้ประกาศ
นะฮะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะครับ

แถลงสรุปเหตุการณ์ชุมนุมวันที่เจ็ดสิงหาคมนะฮะ
บอกว่ามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาเพิ่มอีกสองคน
จากเดิมที่จับได้สิบสี่คนก่อนหน้านี้
โดยจับได้พร้อมรถกระบะที่ใช้รับจ้าง

แล้วก็ยังเปิดเผยด้วยว่ามีตำรวจนะครับ
ได้รับบาดเจ็บจากการประทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมสามนาย

ตำรวจตรีพานุเชษผิวอ่อน
ท่านบาดเจ็บที่หลังนะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจตรีพัทรพงศ์สุพรัตเดช
ท่านบาดเจ็บที่ดวงตากลับไปรักษาตัวที่บ้านพักแล้ว
ขณะที่สิบตำรวจตรีนิตินัยครองสม
อาการหนักที่สุดเพราะว่าถูกยิงที่ไทยทอย
แพทย์ผ่าเอากระสุนออกนะครับขนาดจุดสองสองเนี่ย
คือเข้าไปอยู่บริเวณกล้ามเนื้อ

คอเลยเหรอเออนะฮะออกแล้วนะครับ
อาการท่านปลอดภัยนะครับพักรักษาตัวอยู่
ส่วนกรณีที่มีการเผารถตำรวจที่มันเป็นรถควบคุมผู้ต้องขังเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเห็นภาพผู้ก่อเหตุชัดเจน
ตอนนี้กำลังสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดอยู่
เดี๋ยวได้ชื่อนะฮะที่ถูกต้องแล้วจะออกหมายจับต่อไปครับ

แก่นำกลุ่มราศดรนำเพนกวินเพนกวิน
เพนกวินเนี่ยโดนดำเนินคดีคดีสาดสี
สาดสีใส่ต่อชดภาคหนึ่งฮะ
แพนกวินรวมถึงแกนนำอีกสองคนทั้งหมดสามคนครับ
เมื่อวานนี้เป็นภารกิจคือจริงเนี่ย
กวินประกาศไว้แล้วว่าวันที่สิบสิงหาให้มากันใหม่
มาชุมนุมใหม่ในรูปแบบของคาร์มอบ
ทำไมถึงเดี๋ยวนี้ชอบคาร์มอบจับไม่ได้
จับจริงจับได้นะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดนจับสักเท่าไหร่
เพนกวินก็เลยปากหลักแบบนี้ฮะไป
ไปมาตำรวจภูทรคลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
แสดงหมายจับครับของศาลจังหวัดธัญบุรี

คดีสาดสีที่หน้ากองบัญชาการตำรวจภูธร
กองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนภาคหนึ่งก็คือจังหวัดปฐุมธานี
เรื่องของเรื่องตอนนู้นเนี่ยเพนกวินไปเรียกร้องให้มีการปล่อยไผ่ดาวดิน
รวมถึงมวลชนหมู่บ้านทะลุฟ้าครับ

รวมถึงพรมพรมสอนวีรธรรมจารีหรือฟ้า
แล้วก็นิวสิริชัยนาถึงฮะ
โดนนำขึ้นรถตู้ไปที่ภูทรคลองห้าจังหวัดปฐุมธานี

จะส่งสารจังหวัดธัญบุรีดำเนินคดีต่อไป
แปลอีกทีอาจจะเข้าคุกอีกทีนะ
ถ้าหากไม่ได้ประกันอาจจะกลับไปที่เรือนจำอีกทีครับ
ส่วนไฮโซลูกนัดเมื่อวานใช่ไหมวันอาทิตย์
มาตามนัดครับจัดคาร์ม็อบเต็มเลยนะฮะ ค่ะ

สลิ่มกลับใจคาร์ม็อบสลิ่มกลับใจ

แต่คาร์มอฟเนี่ยซิกเนเจอร์เนี่ยของพี่หนูหริ่งนะ

คุณไฮโซลูกนัทเลยบอกว่าขอยืมหน่อยละกัน
ขอยืมมาและในฐานะของไฮโซ
เวลาที่มีคาร์ม็อบมาเนี่ยคาร์ม็อบในนามของกลุ่มไฮโซ
ก็รถหรูเป็นคาร์มอบรถหรู

สไตล์แบบซอยทองหล่อยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็จบภารกิจไปสำหรับไฮโซลูกนัดนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะรวมตัวอีกทีสิบสิงหานี้